ส่วนวันนี้เรื่องของกีฬาเราต้องพูดถึงกันหน่อย
เรื่องของความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
โอ้โหผลงานยอดเยี่ยมเข้าชิงแล้วก็ต้องไปเจอกับอุรุกวัย
อันนี้ของดี คุณคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าอุรุกวัยมาประเทศไทย
ต้องเสียเงินเท่าไหร่ โอ้งานนี้
นี่เราได้ไปชิงชนะเลิศกับเขานอกบ้านด้วย

นี่โอ้โหเป็นทีมระดับเบอร์ต้นของโลก
ที่เราได้เจอในรอบหลายปีเลยนะ

ถ้าเกิดว่ามาในบ้านที่เรานึกกันจำภาพมาได้กับบราซิล
ใช่แต่นั่นมันเนิ่นนานแล้วอะนั่นมันเนิ่นนานมามากแล้ว

โดยโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย

พร้อมด้วยสตาร์ฟโค้ชเนี่ยก็ไปซุ่มดูฟอร์มนะ

ไปกันทั้งชุดไปนั่งดูฟอร์มของอุรุกวัย
ซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกแชมป์ฟุตบอลโลกนะ

ที่เอาชนะอุสเบกิสถานมาสามต่อศูนย์เมื่อวาน

ก็ถือว่าเล่นดีผมได้ดูเกมนี้อยู่

คือใช้บอลไม่กี่จังหวะแล้วก็เข้าทำได้เลย
ต้องยอมรับว่ามาตรฐานเขาดีกว่า

ยกระดับไปมากกว่าเอเชียตรงนี้เนี่ยเราจะได้ประโยชน์มากนะครับ
กับเกมในวันจันนี้แล้วก็โค้ชโตยก็บอกนะครับว่า
เล่นดุดันอุรกวัยมีครบทุกอย่างแข็งแรงเทคนิคดี
ส่วนใหญ่นะครับก็ค้าแข้งในหลีกของยุโรป
ก็คือขาดแค่โซเรสกับคาวานี่แล้วก็มาเต็มหมดเลยที่เหลือ
แล้วก็ตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยการเจอกับทีมระดับนี้
จะต้องมีสมาธิแล้วก็วินัยในเกมรับมากที่สุด
แต่ว่าอุรกวัยนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานสูงจริงนะครับ

ส่วนอีกคนนะครับพันศาเหวิบูรณกองหลังที่เจ็บเข่า
พลาดลงสนามช่วยทีมชาติไทยในเกมแรกที่ชนะจีนหนึ่งต่อศูนย์
เผยว่าเขานั้นมีอาการเจ็บตั้งแต่ในเกมไทยลีก
ที่เล่นให้กับบุรีรำบุกไปชนะแบงคอกยูเนเต็ดหนึ่งต่อ
ก่อนที่จะเข้าแคมป์ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับ
ตัวเองก็หวังแล้วครับว่าจะกลับมาให้ได้ในเกมนี้
แล้วก็ชื่นชมคนนี้ด้วยนัทพลมรพันธ์ที่ลงทำหน้าที่แทน

แล้วก็อาการดีขึ้นตามลำดับแล้วสำหรับเจ้าโย่งพรรษานะครับ
ถ้าลงมาเนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าโย่งเป็นเกาหลังที่มีความสูง

คือเราจะได้วัดเลยว่าสูงของเราที่แบบระดับเทียบเท่ากับพวกยุโรป
พอมาเจอบอลสไตล์นี้ของจริงเราจะไหวไหมกับลูกกลางอากาศ
ประโยชน์ของเจ้าโย่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาลูกเตะมุมขึ้นมาแล้วเนี่ย
กดดันกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะครับ

หลังจากสโมสรอาลาดิโกมาริดเนี่ยเพิ่งลงสนามช่วยทีมถล่มอุซเบกิสถานไป สามต่อ ศูนย์
ซึ่งถ้าหากว่าโกดินได้ลงอีกเกมก็จะมากที่สุดแล้วครับในการติดทีมชุดใหญ่ของอุรุกวัย
ไทยรัฐทีวีไทยกับอุรุกวัยนะครับจะแข่งขันในวันจันทร์นี้ครับยี่สิบห้ามีนาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะถ่ายทอดสดก็จะเริ่มเข้าสัญญาณเนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็น

แล้วก็จะคิกออฟในช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ